ส่วนกรณีรุมทำร้ายลูกชายของนายพล
สถานที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
เป็นกรณีสืบเนื่องเลยก็คือหลายฝ่ายจับตาเกี่ยวกับเรื่องของผู้มีอิทธิพล
ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
กำชับผู้ว่าราชการทุกจังหวัด
ให้ปราบรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ด้านนายกรัฐมนตรีต่อสายตรงถึงผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบ
ยืนยันว่าจะให้ความยุติธรรมในเรื่องนี้ค่ะ
ที่โรงพยาบาลลานาเชียงใหม่แพทย์ยังคงติดป้ายห้ามเยี่ยมนะคะ
เป็นผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบ
เนื่องจากอยู่ในระยะพักฟื้น
ขณะที่ผู้ใกล้ชิดผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด กล่าวว่า
เช้าวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีโทรศัพท์สายตรงมาสอบถามอาการลูกชาย
พร้อมรับปากจะให้ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จับกลุ่มผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีค่ะ
ส่วนนายกฤษณะอมิสูรหรือว่าบอลคาดว่ายังคงหลบหนีแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่
ได้ติดต่อผ่านผู้สื่อข่าวอาวุโสรายหนึ่งบอกว่าจะขอเข้าเยี่ยมคนเจ็บแต่ก็ยังไม่ปรากฏตัวแต่อย่างใดนะคะ
ขณะที่ความคืบหน้าด้านคดีล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีชูรัตน์ปานเง่า รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า
นำภาพผู้ต้องหาสามคนค่ะที่เข้ามอบตัวเมื่อคืนนี้มาให้คนเจ็บชี้ตัวโดยไม่เป็นที่เปิดเผยนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาที่มามอบตัวแล้วนั้นตามกฎหมายใหม่ได้แจ้งข้อหาแล้วก็ปล่อยตัวไปค่ะ
ดำเนินการปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ต่างๆตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ
โดยสั่งการให้ในอำเภอกำนันและผู้ใหญ่บ้านดำ
สงบเรียบร้อยในพื้นที่พร้อมควบคุมดูแลสถานบันเทิงที่เปิดใกล้สถานศึกษาโดยต้องทำงานร่วมกับตำรวจในพื้นที่ค่ะ